ยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปทานขนมจีน
ขนมจีนร้านนี้โอ้โหแค่ฟังชื่อแล้วก็โตโอ๊ะโตใจ
เพราะว่าเป็นขนมจีนหม้อแตกครับ

หม้อแตกสิไม่แตกได้ไงเพราะว่าชื่อเนี่ยร้านขนมจีนหม้อเพลง
มันเป็นชื่อร้านเขาหม้อเขาไม่ได้แตกค่ะค่ะ
หม้อเพลงนี่แหละครับหรือว่าหม้อสังกษีเคลือบสีน้ำเงิน
ภาชนะที่ใส่แกงในสมัยโบราณครับ
เขาตั้งตรงานใบใหญ่เมื่อเริ่มเห็นไหมสะดุดตาเหลือเกินครับ
บริเวณถนนดอนศักดิ์ขนอมหมู่ที่หกตำบลดอนศักดิ์อำเภอดอนศักดิ์จังหวัดสุราธานี
ถิ่นนี้ถิ่นคุณแม่ผม คุณแม่ผมเกิดที่นี่ เขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ของร้านขนมจีนหม้อ
น้ำยากั้งด้วยบายครัวนางกำอ่าก็ดึงดูดลูกค้าแล้วก็ผู้ที่สัญจรไปมาให้แวะชิมขนมจีนบอกเลยว่าหาทานยากมากนะ
ขนมจีนน้ำยากั้งน้ำยาปูไม่ได้หาทานง่าย
ภาคใต้มีเยอะแล้วก็แต่ละร้านเนี่ยอร่อยด้วยนะครับ ค่ะ
ถามคนนี้ครับนางสาวพัชรีพรแซ่เอีย
อายุ สามสิบแปด ปีเจ้าของร้านก็เล่าว่าสืบทอดขนมจีนหม้อเพล้งเนี่ยนะครับ
มาจากคุณแม่ปัจจุบันคุณแม่ไม่ได้ทำแล้ว
ก็นำสูตรน้ำยาขนมจีนของคุณแม่มาต่อยอด
ก็คงใช้หม้อเพลงเหมือนเดิม
ที่คุณแม่เคยขายเป็นเอกลักษณ์ของร้าน

เขาบอกว่าเป็นพื้นที่ที่ติดทะเล

เห็นไหมตัวใหญ่สดเริ่มเนี่ยมีเยอะจริงนะครับ
จึงคิดทำขนมจีนน้ำยากั้งขาย
เพราะว่ามีกั้งสดใหม่ทุกวันเลยครับ
ปูก็มีนึ่งกันเอาไว้เห็นไหมล่ะ
แล้วก็ราคาแพงไม่แพงเดี๋ยวมาดูกัน
ราคาชุดแบบจัดเต็มเลยนะครับ
อยู่ที่จานละแปดสิบบาท

ถูกต้องครับแต่ถ้าเป็นขนมจีนแกงไก่
หรือน้ำยาทั่วไปก็จานละสามสิบบาทเท่านั้นเอง

ครับผมนอกจากนี้ยังมีน้ำยาปลาน้ำยาปู
น้ำยากุ้งน้ำพริกหวานแกงไตปลาแกงไก่
กะลาอ่อนมะพร้าวโอ้ยมีเยอะแยะมากมาย
ให้เลือกสรรเลือกชิมกันไปร้านนี้รับรอง
ถูกใจอย่างแน่นอนไม่มีผิดหวัง
เปิดหม้อเพล้งออกมาตักราดตักราดได้เลย
แล้วก็มีท็อปปิ้งก็คือกั้ง
และปูเป็นพิเศษโอ้โหแปดสิบบาทไม่แพงเลย

ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ขึ้นชื่ออยู่แล้ว
ในเรื่องของอาหารทะเลนะครับ
ที่นั่นก็มีท่าเรือด้วยที่จะไปเที่ยวเกาะสมุยกัน